เด็กเปิดเทอมหรือว่าจะปิดเทอม
ช่วงนี้ครับยกมือขึ้นหน่อยส่วนใหญ่ปิดเทอมนะ
ใช่นะครับแต่ยังมีโรงเรียนที่เขาเปิดเทอมอยู่
เปิดสวนกันเลย เปิดสวนทางกันเลยนะครับ
เป็นโรงเรียนสำหรับผู้สูงอายุนั่นเอง
เวลามีบรรยากาศของโรงเรียนผู้สูงอายุ

วันนี้เรามีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ
โอ้ยขอแซวคุณตาคุณยายหลายเรื่องหน่อยนะฮะ

ดูไปดูมาเออกระโปรงผ้าขาวม้าดีนะ
นานาชาตินี่แหละ
ผมชอบโรงเรียนภาคอีสานคุณใส่กันไหม?
แบบนี้เออน่าใส่ นะ เออนะครับแล้วก็ขอแซวเรื่องเอาลิควิด น่า ใส่นะ
เขียนชื่อที่รองเท้าหน่อยใช่อันนี้จริงกลัวหาย
อันนี้เราแต่ก่อนเราก็เขียน กลัว
เป็นการทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเป็นของเรานะคะหนูพิน คุณยายหนูพิน หนูพิน
ยายหนูพินนะครับนี่เป็นผู้สูงอายุทั้งชายและหญิง
อายุตั้งแต่ ห้าสิบห้าถึงแปดสิบสี่ ปีจำนวนถึง เก้าสิบห้า ท่านคุณ นะครับ
พากันสวมใส่ชุดนักเรียนแบบนี้ย้อนวัยเด็กนะครับ
ร่วมกันทำกิจกรรมหน้าห้องเรียนเหมือนเด็กนักเรียนทั่วไปแหละ
โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลภูเรือ
ก็อยู่ที่วัดพลทองตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ
โดยเครื่องแบบนักเรียนของทุกคนนั้นอย่างที่บอกไป

แต่ว่ากระโปรงนี้สินี่เด็ดจริงเลย
เป็นผ้าขาวม้าสินค้าพื้นเมืองของอำเภอภูเรือเลย
นำมาตัดเย็บเป็นกระโปรงเพื่อให้กลุ่มผู้สูงอายุได้สวมใส่
จริงเด็กผู้ชายก็ใส่ได้นะ
ตัดเป็นกางเกงนะก็น่ารักดี รวมทั้งคอซอง เข้าชุด เออน่ารักดีแต่เป็น เข้าชุดกันด้วย
แล้วถ้ามีแบบกระเป๋าเป้เป็นกระเป๋าเป้ผ้าขาวม้าก็สวยดีนะครับ
นี่คุณตาคุณยายนะฮะก็นี่แหละครับก็แนะนำ
นี่เพื่อนฉันเพื่อนฉันชื่อสุพัสลานะฮะ
คุณยายสุพัสรา นี่ได้ทำกิจกรรมมากมายนะครับ
ก็กิจกรรมตั้งแต่เช้าเคารพทงชาติสวดมนต์ออกกำลังกาย
จากนั้นกิจกรรมร้องเพลงล้างเท้าในอ่างเซรามิก
ด้วยน้ำสมุนไพรร้อนอุ่นชื่นใจแบบนี้นะครับ

จากนั้นก็ร้องเพลงนวดตัวอีกประมาณ ยี่สิบ นาที

เพื่อเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารและอ่านเขียนหนังสือ
เดินทางไปดูงานที่ต่างจังหวัดอีกด้วยนะครับ
ทางด้านของนายกเทศบาลตำบลภูเรือนะฮะ

ผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวท่านก็เหงาไง
นะครับเพราะลูกหลานออกไปทำงานหมดกว่า สามร้อย คน
ถ้าไม่มีเพื่อนเกิดอาการซึมเศร้าทางเทศบาล
ก็เลยจัดโรงเรียนนี้ขึ้นมาซะเลยนะครับ
แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนหนังสือทุกวันพุธ
ทำมาแล้วแปดสัปดาห์
นี่เด็กหนูจ๋ามาเลย
ชอบการสะพายเป้นะ เรียนแบบเด็กได้เป็นอย่างดีนะ
เน้นสันทนาการให้ผู้สูงอายุนั้นอารมณ์ดีนะคะ
จังหวัดนะเราพยายามนำเสนอเรื่องนี้นะ
ผมชอบนะเรื่องโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ย